มาดูปัญหาของเจ้าของบ้านเช่าหรือห้องเช่านะฮะ
มักจะเจอปัญหาแบบนี้ผู้เช่าไม่มีความรับผิดชอบ
ไม่จ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟไม่จ่าย
และที่สำคัญคือไม่คิดว่าตรงนี้เป็นบ้านของตัวเอง
ก็เลยทำรกรุงรังโอ้ย
นี่ฮะสกปรกรุกรุงรังแบบนี้นะฮะ
ค่าน้ำค่าไฟเป็นภาระให้กับเจ้าของบ้านเช่าห้องเช่าแห่งนี้อีกนะครับ
ทำให้เจ้าของบ้านเช่ากุ้มขมับเลยฮะ
เพราะว่าบ้านมันเละเทะสกปรกทุกซอกทุกมุม
ขยะกองเต็มไปหมดตั้งแต่หน้าบ้าน

ผนังก็มีแต่รอยปากกาขีดเขียนอะไรไว้ก็ไม่รู้นะฮะ
หนุ่มเจ้าของบ้านเช่านำภาพนี้มาโพสต์ในกลุ่ม

ให้ข้อมูลบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่ง
ติดต่อขอเช่าบ้านทาวน์ฮาวส์ในอำเภออุทัยที่อายุทยา
ก็คิดค่าเช่าไปเดือนละ สามพัน บาท
ก็มีการถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของผู้เช่าไว้เป็นหลักฐาน

ปรากฏว่าผู้เช่าหญิงคนนี้ค้างค่าเช่าสองเดือน

ค่าไฟอีกสามเดือนก็เป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาท
ค่าน้ำก็ค้างไว้อีกเป็นเงินพันบาท
ทีนี้ครับหนุ่มเจ้าของบ้านเช่าก็เลยตามมาทวงถาม
เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาถูกทวงไง

ปรากฏว่าตามมาถึงที่บ้านเช่าแห่งนี้

และพอเดินเข้าไปในบ้านปรากฏว่าสภาพบ้านเนี่ย
โอ้โหขยะกองอะไรไปหมดเลยนะฮะ
ห้องน้ำก็สกปรกอุปกรณ์ในบ้านพังไม่มีชิ้นดีเลย
ก็นำเรื่องนี้มาโพสต์บนโลกโซเชียล
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับเจ้าของบ้านเช่าห้องเช่าต่างนะฮะ
แล้วก็เตรียมเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เช่าหญิงรายนี้นะครับ